ความรักแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมาเช็คกันหน่อยว่า
ราศีไหนบ้างนะที่ช่วงนี้เสน่ห์แรงเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นแล้วพบกับหมอไก่พอพาที่นี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแห่งความรักครับหมอไก่ครับ

โอ้โหวันนี้หมอไก่มาแบบว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่า
ราศีไหนในช่วงนี้ที่เสน่ห์เนี่ยแรง
หมอไก่แอบเกริ่นไว้เมื่อวานบอกว่าแรงขนาดที่ว่าจะทำให้รถไฟชนกันได้เลยนะ

จะมีอยู่สามราศีโอ้โหที่ในช่วงนี้ดวงความรักแบบฟูฟ่า

สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงความรักแบบโอ้โหโดดเด่นมากไม่พูดไม่ได้แล้ว
ก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะเรียกได้ว่า
โอ้โหดวงความรักโดดเด่นมากนะ
สว่างสวัยเหมือนเปิดไฟพร้อมกันสิบแปดหลอด
โอ้โห จัดเต็ม นะ

โสดอาถรรพ์แบบโสดแบบไม่ยอมสละโสดสักทีอะ
แบบมีคนเข้ามาจีบแล้วก็ชวดชวดฉลูขานเถาะแบบแบบ

ในช่วงนี้นะชาวราศีพฤกษกที่โสดมานาน

เป็นโอกาสดีของราศีพฤศพนะคะ

ในชาตินี้อาจจะไม่เจอคนที่ถูกใจแล้ว

เขาเรียกว่าโลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิต

แล้วถ้าสมมติว่าจะถามว่าไอ้คนคนนี้คือใครนะคน
คนนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากต่างที่

หลายคนก็จะคิดแล้วหัวทองมาแล้ว เออ

อาจจะแบบว่าเป็นคนที่อาจจะอยู่คนละที่คนละถิ่น
อาจจะอยู่คนละประเทศเลยหรือว่าอาจจะเป็นคนประเทศเดียวกันนี่แหละ
แต่อาจจะอยู่กันคนละภูมิภาค
ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่าต่างที่ขนาดนั้นคืออาจจะคนละจังหวัดแล้วมีโอกาสได้มาเจอกัน

อาจจะแบบว่าคนนี้อาจจะอยู่คนละจังหวัดกับเรา
อาจจะเป็นคนเชียงใหม่เราเป็นคนกรุงเทพ
เป็นแบบว่าคนเชียงใหม่คนกรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่าสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าความรักดี
ความรักถือว่าลงตัวมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้หวานมากนะแต่ว่าความรักค่อนข้างดี

คือราศีพฤศพเนี่ยช่วงนี้ดวงความรักของคุณเปิดแล้วเปิดไฟสว่างสวัยให้แบบรอรับสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว
ยินดีด้วยกับราศีพฤศพนะคะ
ยังไงมีอีกราศีหนึ่งที่แบบช่วงนี้เสน่ห์แรงเหลือเกิน

ค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่เนื้อหอมมาก อุ้ย
แบบว่ามีแต่คนแบบอยากจะเข้ามาใกล้ชิด
มีแต่คนอยากจะเข้ามาอยากจะขายขนมจีบ

ไม่ค่อยจะมีแต่ขนมจีบอย่างเดียวฮะเก๋าไม่มา
ก็คือจะแบบมีคนเข้ามารักมาชอบอยู่นะคะในช่วงนี้
นะแต่ว่าพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ

ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าจะต้องอกหักผิดหวัง
หรือว่าเจอความรักหลายครั้งก่อนนะคะ

หนึ่งก็คือคุณเป็นชาวราศีกรกฎก่อน

เป็นแบบทำไมฉันมันชีวิตชอกช้ำระกำใจ

เรียกได้ว่าต้องเจ็บมาก่อนเจ็บมาเยอะแล้วถึงจะสมหวังนี่เหรอ

เพราะพื้นดวงเขาเนี่ยเขาต้องแบบเจอความผิดหวังก่อน
จะแบบไม่ใช่แบบรักครั้งแรกปุ๊บแล้วก็สมหวังเลย

ต้องนะเขาบอกว่าความรักมันจะมาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลา

เราจะได้แบบว่ามีสติกับการเลือกรักด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าราศีกรกฎแล้วมีคู่อยู่แล้วความรักเป็นยังไงคะ

นะคะมีคู่อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าจะมีคนเข้ามารักมาชอบอีก

ใช่นะคะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะหมั่นท่องศีลห้าเอาไว้นะคะ
โดยเฉพาะสิ่งข้อสามนะคะต้องระวังเอาไว้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจิตใจมั่นคงนะคะ

เป็นการพิสูจน์ความรักว่าเรารักกันจริงแค่ไหน

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้ก็เสน่ห์แรงมากนั่นก็คือ

สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะต้องกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของเขาก่อนนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว
แล้วก็จะมีคนเวียนเข้ามารักมาชอบเขาอยู่ตลอดเวลา
ว่าเสน่ห์นี่แรงจัด
ใช่ค่ะเขาก็จะแบบว่ามีคนเข้ามาชอบเขา
ก็คือเหมือนกับชีวิตเขาจะไม่ขาดเรื่องของความรัก

น้ำตาลสูงขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่ว่าที่ผ่านมาโดยมากความรักที่จะเวียนเข้ามาในชีวิตเขา
จะเป็นความรักแบบไม่ค่อยจริงจัง
เป็นความรักกลับมาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้นะ

ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบแบบจริงจัง
แบบว่าอยากจะเหมือนกับว่าแบบอะไรที่มันจริงจัง
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับป๊อปปี้เลิฟเหมือนที่ผ่านมา

ส่วนถ้าสมมติว่าชาวราศีสิงศ์คนไหนนะคะ
แบบว่าสงสัยตัวเองว่าอุ้ยวันทำแต่งานจะไปเจอความรัก
เจอได้ยังไงบางคนบอกฉันทำงานทั้งวันเจอแต่คนเดิม
นี่แหละค่ะการงานจะนำพาความรักมาให้
ใช่ค่ะบางทีแบบว่าทำงานไปทำงานมา

อันนี้คือเรื่องราวหัวใจของราศีสิงศ์

ฉันมีคู่แล้วฉัน ไม่ได้ โสด ค่ะ เออมีคู่แล้ว ทำไง อ่านะคะ
ความรักนะคะของชาวราศีสิงศ์นะคะอาจจะแบบจืดจ้างไปหน่อย

อาจจะมองคนรักเหมือนเพื่อนหรือเหมือนญาติ

ก็อาจจะต้องแบบเติมความหวานให้กันบ้าง
อาจจะเหมือนกับว่าหาของมาเซอร์ไพรส์ในวันวาเลนไทน์

ใช่ค่ะหรือว่าหาโอกาสหาเวลาดีร่วมกัน

ดูสิกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะ
งั้นช่วยบอกสักเคล็ดลับหนึ่ง
เผื่อใครที่ยังโสดจะได้มีความรักกับเขา
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าโสดมานาน

ขอแนะนำว่าให้วางดอกไม้

สีสดใสวางทางทิศตะวันออก

บนโต๊ะทำงานหรือว่าห้องที่เราอยู่นาน
อันนี้เขาเรียกเป็นการกระตุ้นในเรื่องของความรัก

ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าปล่อยให้ดอกไม้มันเฉานะ นะ

อย่ามีหนามนะถ้าสมมติมีหนามแล้วก็ลิฟต์ออก อ่าเอาน้ำ
ผมแนะนำนะดอกบัวเลย

เอาไว้บูชาพระบูชา
แนะนำอันนี้เป็นเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำนะคะ
ยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความรักดี